กระบวนการการสรรหาผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยคนใหม่ตอนนี้ก็เริ่มต้นแล้วนะคะโดยมีผู้สมัครค่ะที่เดินทางมายื่นหลักฐานกันค่ะ
การสรรหาผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยคนใหม่นะคะที่จะมาแทนที่นายสกลวรรณพงศ์ซึ่งจะหมดวาระ สามสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะก็มี สาม ผู้สมัครค่ะเดินทางนำเอกสารหลักฐานมามอบให้กับฝ่ายทรัพยากรบุคคลการกีฬาแห่งประเทศไทยไว้รับพิจารณา
ซึ่ง สาม คนที่ว่านี้นะคะก็มีนายณัฐวุฒิเรืองเวชรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ฝ่ายกีฬาเป็นเลิศ
และคนสุดท้ายนะคะที่ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนมากเป็นพิเศษ
นั่นก็คือนายสิริพงศ์อังคสกุลเกียรติค่ะหรือว่าเสียโต้งนะคะ
นายกสมาคมกีฬาจังหวัดศรีสะเกษและก็ยังมีตำแหน่งเป็นบอร์ดของกกทด้วยค่ะ
เป็นผู้สมัครที่อายุน้อยที่สุดด้วยนะคะตอนนี้ สี่สิบสอง ปี
แต่ว่าประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจในจังหวัดศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีค่ะ
ซึ่งการรับสมัครนะคะก็จะสิ้นสุดในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะคะ
ซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าจะมีผู้สมัครเพิ่มเติมด้วย
ผู้สมัครเพิ่มเติมก็มีพันโทรุษแสงอุดมนะคะ

ฝ่ายกีฬาอาชีพและสิทธิประโยชน์

ซึ่งกระบวนการต่อจากนี้นะคะก็จะใช้เวลาตรวจสอบหลักฐานหนึ่งเดือนค่ะ
ผู้ที่ผ่านหลักเกณฑ์ก็จะได้สิทธิ์ทดสอบภาษาอังกฤษนะคะ
แล้วก็แสดงวิสัยทัศน์กับคณะกรรมการสัญหาวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน
ก่อนที่การประกาศผลจะมีในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ